งั้นพาไปที่จังหวัดสุโขทัยต่อจ้า

ที่นี่ค่ะเขาจัดงานคนดีศรีสัชนาลัย

รับจ้า อาหารขนมเยอะแยะมากมายไปที่ลานกีฬาและวัฒนธรรมมหกรรมอาหาร
เป็นงานประจำปีที่จัดขึ้นที่ศรีสัชนาลัยนี่แหละคุณผู้ชม
งานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวสุโขทัย
ภายในงานมีอาหารเยอะแยะนี่ไก่ย่างนี่อาหารข้าวอาหารหวานเครื่องดื่มเยอะแยะบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็ยังมีการแสดงเป็นการแสดงส่งเสริมวัฒนธรรมจากเด็กและเยาวชนในหมู่บ้าน
มาทำการแสดงให้คนที่ร่วมงานได้รับชมได้ความเพลิดเพลินกันด้วยแบบนี้

แล้วนอกจากความยิ่งใหญ่ของงานที่ถูกพูดถึงกันเป็นวงกว้าง
อีกหนึ่งเรื่องที่คนในงานพูดถึงกันก็คือท่านในอำเภอคุณ
ท่านในอำเภอสร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมในงานคนที่มาร่วมงาน
ว่าแต่ว่าเรื่องที่นายอำเภอพูดแล้วสร้างเสียงหัวเราะคืออะไร

เดี๋ยวนะ

ของตีของ มันก็ยัง

ไม่ใช่ท่านทุ่มสุดตัว
เพื่อการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่
แบบสุดไปเลยนี่แหละหลังจากที่ท่านสมพงษ์ชมชัยในอำเภอศรีสัชนาลัย
ท่านกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการเนาะก็ถึงเวลาตีของแล้วค่ะ
เป็นการเปิดพิธีอย่างเสร็จสมบูรณ์แต่ดูเหมือนนายอำเภอจะตีแรงเกินไปสักนิดหนึ่ง
ก็เลยทำให้ไม้ตีของหลุดมือดีนะไม่มีคนอยู่ข้าง
ก็นักข่าวแต่ตะโกนบอกท่านดังกว่านี้ไม่ค่อยได้ยินเลย ท่านก็เลยบอกเอางั้นไปตีเองไป ตีเองเลยไป เออ
ก็คือเนี่ยไม้ตีของหลุดกระเด็นลงไปล่างเวทีอะคุณ
เหตุการณ์นี้ก็เลยสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับคนในงานมากนะคะ
ก็จริงเอามาให้ดูกันเพราะว่าอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวงาน
เยือนถิ่นคนดีศรีสัชนาลัยปี
ใครว่างใครอยู่แถวนั้นหรือมีโอกาสไปที่สุโขทัยช่วงนี้แวะไปได้
เขาจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคมนะคะ
งานเปิดแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีอะไรแบบนี้ให้ได้ดูจริง
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะมันก็เป็นอุบัติเหตุแต่มันก็สร้างสีสันและรอยยิ้มได้
แต่ดีนะคิดถึงบรรยากาศงานแบบนี้เหมือนกันมีโอกาสไปกันแล้วกันคุณผู้ชม